อืมไปที่จังหวัดลบบุรีนะครับผู้ชายอายุห้าสิบสองที่ยิงญาติกลางขบวนแห่นาคเสียชีวิตน่ะ
แล้วก็หนีไปนะครับคุณผู้ชมตอนนี้มอบตัวแล้วนะ
เขาบอกว่าหมางใจกันมาหลายปีเรื่องยืมเงินยืมตังค์อะ

พันธ์หรือว่าบุญส่งอายุ ห้าสิบสอง ปี ก็เป็นญาติของผู้ตายนี่แหละครับ หลังก่อเหตุขับโตโยต้าสีทองนะครับหนีไป พอเหตุการณ์สงบนะครับ เจ้าภาพก็นำนาคเข้าสู่โบสถ์ของวัดโคกสำราญได้อย่างปลอดภัย วันนี้นายบุญส่งคนยิงอะนะ
ประสานญาติบอกพามามอบตัวหน่อยตำรวจก็เลยนำตัวไปค้นหาปืนนะครับบนเขาพระยาเดินธงผู้ต้องหาสารภาพว่าหลังก่อเหตุนะครับก็

อดีตกำนันตะบนพัฒนานิคมครับญาติของนายบุญส่งนะครับพาไปมอบตัวฮะ
เปิดเผยบอกว่านายบุษบกับผู้ตายเขาหมางใจกันมาหลายปีแล้วคุณ
นะผู้ตายเนี่ยมายืมเงินนายบุญส่งหลายครั้ง
พอไปทวงก็ถูกผู้ตายด่าครับอันนี้เขาบอกแบบนี้นะ
บางครั้งก็ต่อยถึงขั้นขึ้นโรงพักกันมาแล้ว
พอมาถึงจุดแตกหักนะครับผู้ตายขอยืมอีกสี่หมื่นบาท
พอไปทวงถามที่ถูกด่าอีกบุญส่งโมโหแล้วล่ะครับ
เพราะว่าเป็นเงินเก็บของลูกชายเก็บความแค้นเอาไว้ด้วย
คืนก่อนเกิดเหตุครับทั้งคู่มางานบวชญาติก็นั่งดื่มเหล้ากัน
นายบุญส่งบอกว่าถูกผู้ตายพูดกระแทกใส่ก็เลยบันดาลโทษะครับ
ภรรยาของผู้ตายนะครับเปิดเผยบอกว่าเมื่อสองปีก่อนนะ
สามีกับผู้ก่อเหตุมีเรื่องกัน
ผู้ก่อเหตุเข้ามาเคลียร์ที่บ้านแต่ไม่จบก็เลยต่อยกันอีก
พอตกดึกผู้ก่อเหตุก็มาทุบรถสามีกระจกแตกเลย
ก็เลยไปแจ้งความพอขึ้นโรงพักแล้วคราวนี้
ไม่เคยเจอหน้ากันอีกเลยจนกระทั่งมาถูกยิงนี่แหละครับ
กันแล้วประมาณ เรื่องถึงในบ้านเขาไปหาเรื่องถึงในบ้านเสร็จแล้วก็ คุยไม่จบเคลียร์ไม่จบก็ได้ชกต่อยกันได้หมาดมาบาดหมางกันแล้วประมาณ คือว่าประมาณช่วงตีหนึ่งเที่ยงคืนกับตีหนึ่ง ผู้ก่อเหตุน่ะได้หลังจากที่ว่าขึ้นโรงพักเมื่อสองปีกับสองปีที่แล้วก็ไม่เคยเจอหน้าไม่เคยอะไรกันอีกเลยมาเจอกันอีกที่เมื่องาน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดลบบุรีท่านเปิดเผยบอกว่า
ผู้ต้องหาเนี่ยทะเลาะกับผู้ตายมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ
จากเรื่องส่วนตัววันเกิดเหตุมาเจอกันในขบวนแห่นาค
ซึ่งผู้ตายก็มีการทำสีหน้าเย้ยหยันคุณผู้ชมนะครับ
ทำให้ผู้ต้องหาโมโหประกอบกับเมามาด้วย
นะครับก็ขับรถไปดักรอผู้ตายเลย
ระหว่างเดินนะครับร่วมอยู่ในขบวนแห่นา

นายบุญส่งปฏิเสธที่จะทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
พยายามฆ่าผู้อื่นแล้วก็ข้อหาเกี่ยวกับปืนครับ